คะยังคงต้องตามให้ต่อนะคะเพราะว่ายังไม่มีคำตอบเลยเกี่ยวกับ
บาทงวดวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะคะกรณี
ระหว่างป้าภัยผู้ซื้อกับป้ารัฐผู้ขายนะคะคือมีการ
ตกลงซื้อขายกันตั้งแต่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์

เฉยไม่ได้จ่ายเงินป้าภัยคนซื้อยืนยันว่าจำตัวเลขได้
ยืนยันว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแน่แน่เนี่ยนะคะแต่ว่าทีนี้ค่ะล่าสุดวันนี้เนี่ย
ป้ารัฐคนขายเนี่ยนะคะเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เก็บเอาไว้เขาไม่ได้ยักยอกจริง
ก่อนวันหวยออกลอตเตอรี่ออกเนี่ยนะเขาก็รีบขายลอตเตอรี่ออก ไป เออ
เพราะว่าจะได้มีเงินทุนไปซื้อลอตเตอรี่ในงวดต่อไปเอามาขาย
วันนี้เขาก็เลยไปขายลอตเตอรี่อะค่ะแล้วประเด็นคือพอเดินทางไปตามสถานที่ต่างไปขายลอตเตอรี่
ป้ารัฐก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ที่ป้าภัยอ้างว่าถูกรางวัลหรือเปล่าแล้วก็มีการเซ็นเชื่อไว้ด้านหลังลอตเตอรี่เนี่ยมีบ้างไหม

นี่คือเปิดสมุดรายชื่อไล่โทรทีละคนเลยอะ

คือวันนี้ที่ไปก็คือร้านอาหารที่ป้ารัฐไปเร่ขายลอตเตอรี่เมื่อหนึ่งมีนาคมวันออกรางวัลนะคะ
วันนั้นเนี่ยลอตเตอรี่เหลือสองร้อยกว่าใบ
รวมทั้งลอตเตอรี่ที่มีลูกค้าจองเอาไว้ก็ไม่แน่ใจว่าจะยังไงว่าจะมาเอาไหมสำหรับที่จองไว้ก็เลยขายอะนะคะ
ลูกค้าที่ไปซื้อลอตเตอรี่กับป้ารัฐเนี่ยค่ะจะมีสองแบบนะคุณผู้ชม
ก็คือในลักษณะที่ว่าป้ารัฐเนี่ยเอาลอตเตอรี่ใส่แผงไปเดินไปเร่ขายเนี่ยนะคะ
อีกแบบนึงก็จะเป็นลักษณะที่ว่าโทรมา ไลน์มาจองเอาไว้ จองไว้โดยยืนยันว่าซื้อแน่
ก็จะมีการเขียนชื่อเขียนเบอร์โทรศัพท์แล้วก็จะเก็บเอาไว้ให้
ไอ้ส่วนตรงเนี้ยป้ารัฐบอกว่ามัดรวมกันเอาไว้นะ แล้วก็นัดจ่ายเงินนัดรับลอตเตอรี่นะคะ
อันนี้คือหลักหลักจะมีสองแบบแบบนี้ ส่วนอีกแบบนึงอะค่ะป้ารัฐบอกว่ามันก็มีแหละ
ลูกค้าในลักษณะที่ว่าจองไว้ แต่ไม่รู้จะซื้อหรือเปล่าแล้วไม่ติดต่อมาไม่ได้เขียนชื่อเอาไว้ แล้วก็ไม่มารับลอตเตอรี่
ตรงเนี้ยป้ารัฐบอกว่าใครจะไปเก็บในฐานะแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะมันเก็บไว้มันก็ต้องเข้าเนื้อสิเพราะว่าแต่ละงวดเนี่ยคนจองเราไม่มาซื้อเยอะมากนะ
งวดผ่านๆมาเนี่ยมีเป็นร้อยใบนะงวดครั้งเนี้ยงวดเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมป้ารัฐก็ทำเหมือนเดิมถ้าใครจองแล้วใกล้ออกรางวัลแล้วไม่มาจ่ายเงินไม่มาคุยไม่ติดต่อเนี่ยเขาก็ขายให้คนอื่นนะคะ
แบบนี้คือขายเพราะว่าลูกค้าไม่ได้จองไม่ได้เขียนชื่อไว้ตรงหัวมุม
ก็คือเขาบอกว่าเขาอยากได้เลขนี้เขาก็จะบอกเรา เก็บไว้แต่ เขาไม่มาเอาหรือยังไง ค่ะ ใช่ ถ้าเขาอยากได้เลขนี้ แต่เขาไม่มาเอา ตัวนี้คือเขาจองไว้ ตัวนี้คือ แม่ไม่ได้เขียนไว้แม่ก็เลยต้องขายออกไป
นี่นะคะคือช่วงนี้ป้ารัฐบอกว่าก็ไม่ได้ขายลอตเตอรี่นะก็จะไปตามหาหลักฐานนะคะว่าลูกค้าที่เคยซื้อเอาไว้เนี่ยมีใครมีเลขท้ายคล้ายๆกับที่ป้าภัยอ้างว่าถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
ทีมข่าวได้คุยกับลูกค้าประจำของป้ารัฐนะคะเป็นพนักงานอยู่ที่ร้านขายอาหารที่ป้ารัฐไปสอบถามในวันนี้ค่ะ
นางพักขมลอายุสี่สิบเก้านะคะก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าคือการซื้อแบบจองเนี่ยนะทุกคนจะรู้ดีว่ามันต้องยืนยันชัดเจน
ป้ารัฐเขาก็จะเก็บไว้ให้เขียนชื่อกำกับเอาไว้ให้ไม่ไปขายให้ใครแล้วก็จะนัดวันเอาลอตเตอรี่ไปส่งแล้วก็จ่ายเงินกัน
ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาเพราะว่าคนที่จองเอาไว้แล้วเขายืนยันจะซื้อแน่นอนเนี่ยป้ารักเก็บเอาไว้ให้ทุกครั้งแต่ถ้าจองเปล่าๆไม่ติดต่อไม่อะไรก็คงไม่มีใครเก็บเอาไว้ให้ละมั้ง
ก็ซื้อทั้งในแผงแล้วก็บางทีก็จองแกก็เอามาส่ง ค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติ ค่ะใช่ต้องยืนยันว่าเอาแน่นอนแล้วก็ ก็เป็นเรื่องปกติแต่ ใช่ไหมว่าเอาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย นัดวันแกมาเอาตังค์ก่อนที่วันจะหวยออกแบบนี้นะคะ
ป้ารัฐบอกว่าก็พยายามไล่ดูไทม์ไลน์ของตัวเองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ป้าภัยบอกว่าจองลอตเตอรี่นะคะ
ก็นัดจะไปเอาลอตเตอรี่จ่ายเงินกัน ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์แต่ผิดนัด ก็อุตส่าห์รอไปอีกวันหนึ่งจนวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เป็นวันสุดท้ายของงานบุญที่วัดพระธาตุนารายณ์เจงเวงสุดท้ายป้าภัยก็ไม่มา
ทีเนี้ยค่ะก็เลยต้องขายลอตเตอรี่ไปอะนะแต่สุดท้ายป้ารัฐบอกว่ายี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ก็เร่ขายนะก็เร่ขายในวัดนั่นแหละยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ป้ารัฐก็ไปรำก็พยายามจะขายลอตเตอรี่ก็ไม่เจอป้าภัยนะหนึ่งมีนาคมวันออกรางวัลก็เอาลอตเตอรี่ที่ลูกค้าจองเอาไว้ที่จดชื่อเอาไว้ไปส่งตามบ้าน

บอกว่าก็จำได้อะว่าถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆอะแล้วก็จองเอาไว้แล้วอะจำได้ว่าเป็นเลขทะเบียนรถจำได้ว่าเป็นปีเกิดของลูกก็เลยอยากจะให้ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลตรวจสอบให้หน่อยนะคะ ดังนั้นถ้าเรื่องทางคดีเนี่ยค่ะ เรื่องทางคดีตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะคะสอบปากคำพยานไปแล้วสามปากจะมีการสอบปากคำพยานอีกหนึ่งปากนะคะจะไปให้ปากคำกับตำรวจพรุ่งนี้ละค่ะตอนนี้
ตรวจบอกแบบนี้นะคะคุณผู้ชมหลักหลักเลยที่เชื่อว่าน่าจะได้คำตอบที่ชัดเจนก็คือคำตอบจากทางสำนักงานสลักกิจแบ่งรัฐบาลตำรวจทำเรื่องไปแล้วนะคะให้ทางสำนักงานสลักเนี่ยตรวจสอบดูหน่อยว่ามีล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่มีไลเซ็นท์ที่มีชื่อของป้าพัยสลักหลังเอาไว้เนี่ยอืมท
ยังไม่สามารถแจ้งข้อหายักยอกทรัพย์กับป้ารัฐคนขายลอตเตอรี่ได้คือหลักฐานมันต้องชัดกว่านี้แล้วก็ต้องรอการตรวจสอบเรื่องของลอตเตอรี่นี้ด้วยนะคะ อืมอะก็ต้องตามกันต่อไปนะคะว่าตกลงแล้วคือถ้าเจอสลากใบนั้นจริงๆเนี่ยอ ย่างน้อยมันตามต่อเรื่องได้ง่ายมัน จะชัดอืม